อีกหนึ่งคนที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญก็คือท่านผบหน่วยซิลนั่นเองนะคะ
ทางด้านพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ซึ่งทั้งสองสาวนะคุณอรัชพรคุณพลอยสจี

แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าหนักเนี่ยเป็นทางทะเล

แต่งานเนี้ยมาถึงเชียงรายแล้วเป็นงานหนักเนี่ย
งานยากด้วยก็คาดไม่ถึงครับว่า มันจะเป็นถึงขนาดนี้ครับ
พอได้มาเห็นสภาพแล้วนะครับ
ซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยผมมาถึงพื้นที่ประมาณหกโมงเย็น
ผมก็กล่าวว่าเข้าไปดูในถ้ำสักนิดนึง
ผมออกมาก็สิบโมงเช้าเลย
เข้าไปหกโมงเย็นกลับมาสิบโมงเช้าเลย
ก็เห็นว่าความยากลำบากแล้วก็การต่อสู้
ที่จะจะนำน้องๆออกมาเนี่ย มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเลย

ของตอน เกือบเช้าตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง
แล้วก็เราก็ทยอย นำร่างออกมานะครับไปส่งไปโรงพยาบาล
ในช่วงเช้าเนี่ยก็กำลังพลที่ทำงานในวันนั้นเนี่ย ก็ออกมา
ออกมาจากถ้ำเนี่ยเราออกมาเช้าเลย นะครับ
ก็ผมก็ได้คุยกับกำลังพล
ทั้ง ทั้ง มนุษย์กบพวกซิลที่ประจำการแล้วก็นอกประจำการเนี่ย เขาก็

สิ่งที่จ่าแซมเนี่ย ที่ต้องเสียสละชีวิตกับภารกิจนี้เนี่ยจะต้องสูญเปล่า นะครับแต่นี้ก็ชัดเจนนะครับ อืม ค่ะ กดจะขอ เออ กดดันไหมคะท่าน ก็ไม่กดดันนะครับคือผมบอกตามตรงว่าที่หน่วยเราเนี่ย
กำลังพลปฏิบัติที่ผมว่าเสียชีวิตเนี่ยตอนที่ผมเป็น
ยศเรือโทเลยผมเสียใจมากนะ เพื่อนร่วมงานเสียชีวิต
เนี่ย เสียใจมากเลยแต่พอหลังๆมาแล้วผมก็รู้สึกว่า
เขาเสียชีวิตในราชการเนี่ยเราก็จัดงานให้สมเกียรติเลย
นะครับ ร่างคุณธงชาตินะครับ แล้วก็เป็นเกียรติประวัติที่
ที่เขาเสียชีวิตในหน้าที่นะ ทางราชการ
องทัพเรือไม่เคยไม่เคยทอดทิ้งนะครับ แล้วก็ถ้าเลือก
ถ้าเลือกตายได้นะครับ ผมก็อยากอยาก อยากทำอย่างจ่าแซม อืม
ธิปไตยอย่างจ๋าแซมเขาก็เป็นวีรบุรุษของชาวไทย เป็นวีร
ของโลกครับซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจครับ
เรามีวิสัยทัศน์ของหน่วยว่าเราจะต้องเป็น professional
ทหารเรือเนี่ย ท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่จะให้กองทัพเรือเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการฝึกกำลังพล
นะครับทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านองค์ยุทธวิธีที่เราต้องฝึกอยู่ตลอดเวลา
ปัจจุบันขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่า เราจะต้องมีการ ทำให้กำลังพลที่แข็งแรงนะครับ
นอกเหนือจากการฝึกยุทธวิธีแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็พัฒนาปรับปรุงห้องห้องเวทของหน่วยเนี่ยนะครับ
Weight training เนี่ย เราก็มีเทรนเนอร์อยู่
ก็มีน้องหลายคนที่เล่นเวทแล้วก็ไปอบรมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์
ผมก็อยากให้ทำอะไรมีความเป็นมืออาชีพ

จะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ส่วนไหนสร้างเสริม กล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ
ภารกิจนี้ก็เห็นชัดเลยว่าคนแข็งแรงเท่านั้นถึง
ปฏิบัติภารกิจได้ อืม